ศึกยอดมวยไทยรัฐในสัปดาห์นี้นะครับไฮไลท์อยู่ที่คู่รองนะครับ
หลังจากที่โดนนับก่อนสุดท้ายกลับมาชนะน็อกครับ

ถือเป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์เลยนะครับเพชรศรีดินคงชูช่วย
มวยใต้ใจเต็มนะครับจากสงขลาพบกับมวยสุรินทร์ครับ
โฆษศาลเล็กกกรรมนาศยกแรกเนี่ยตัวเล็กกว่านะครับ
ลงทุนเข้าก่อนแล้วก็ได้จังหวะครับ ได้นับก่อนนะครับ
ร่วงเลยครับเพชรศรีนินโดนต่อยปลายคางนะครับความนะครับดูซ้ำอีกทีนึงนะฮะจังหวะนี้คชสารเล็กที่ลงทุนก่อนครับ
มวยตัวเล็กกว่าจากนั้นครับ เพชรศรีดินยกสองนะครับ
อาศัยรูปร่างใหญ่กว่าเดินบทเลยครับพอโดนนับแล้ว
ต้องเดินครับแล้วก็โหมตีเข่าพลสารเล็กนั้นออกอาการเลยครับ
พอโดนมากเข้าได้ชักดื้อยาครับไม่โต้ตอบเลย
โดนในชุดนะครับกรรมการนรงรวมจิตก็
กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับนักมวยนะครับก็ยุติการชกเลยครับ
มือให้กับเพชรศรีนินพลิกกลับมาชนะ
เทคนิคอลน็อกเอาท์ได้ครับในยกที่สอง
ขณะที่ผลในคู่อื่นนะครับ คู่หนึ่งสกัดเพชรเพชรสี่หมื่น
ดักจังหวะหัวแข้งซ้ายชนะแสงอาทิตย์เกรดคำทร
และคู่สองชมวกเพชรเพชรสี่หมื่นนะครับเดินเข้าไป
เจอกับทางหนึ่งพยักษ์พอหลักบุญนะครับสุดท้ายก็เดินเข้าไป
แข้งหนักแพ้ไปครับและคู่เอกร้อยเชิงจ้อยนาทวีนะครับ
ต่อน้ำหนักสี่ปอนด์เอาชนะเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยไปได้ครับ